มีการแถลงอีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็ตกใจกันอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่านายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์นะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

จากการตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ
พบว่ามีการติดเชื้อลักษณะเป็นการติดเชื้อผสม
คือคนเดียว เนี่ยเจอเชื้อโควิดสองสายพันธุ์ อยู่ในตัวคนเดียว นะฮะ อันนี้มันบอ กว่าอะไร มันบอกสัญญาณว่าถ้า เราปล่อย
ก็คืออันฟ่ากับเดลต้านะฮะเจอ
เจ็ดคนจากทั้งหมดสองร้อยคนได้นะครับ
ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าถ้ามีการติดเชื้อผสมอีกบ่อยและจำนวนมาก
จะเกิดลูกผสมไฮบริดเกิดเป็นไวรัสกลายพันธุ์ตัวใหม่ขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันต่อไป
คำถามคือเอาแล้วเจ็ดคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ในตัวคนเดียวเนี่ยเจอสองสายพันธุ์เข้าไปเนี่ย
ตอนนี้อาการก็ยังปกติอยู่นะการติดเชื้อผสมนี้
ทางคุณหมอสุภกิจบอกว่ายังไม่ได้บอกว่าผสมสองตัว
จะทำให้รุนแรงขึ้นนะครับแต่ก็ต้องจับตาดูต่อไป
อันนี้มันบอกว่าอะไรมันบอกสัญญาณว่า
ถ้าเราปล่อยให้มี mix infection แบบนี้บ่อยๆ เยอะๆนะครับ
มันก็อาจจะเกิดลูกผสมที่เราเรียกว่าไฮบริดเนี่ย
เกิดเป็นแวเรียนตัวใหม่ขึ้นมาได้ซึ่งอันนี้เราก็ไม่อยากให้มันเกิดนะครับ
หยุดเดินทางนะครับแล้วก็เข้มงวดกับมาตรการต่างๆเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเพื่อจะลดโอกาสของการที่จะทำให้
เรื่อง mixed infection เนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ่อย อ่าเดี๋ยวต้องรอดูจับตาดูข้อมูลกันต่อไปตรงนี้นะฮะ